ท่านผู้ชมครับ ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่สมุทรปราการเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะหลานชายของบ้านเนี่ยเขาป่วยจิตเวทอยู่อืม
แต่เมื่อคืนนี้หลอนไปเอายารักษาอาการทางจิตเนี่ยมากินเข้าไปร้อยเม็ด ร้อยเม็ด
หนึ่งร้อยเมตรทีนี้คลั่งหนักเลยนะฮะ
จะไปข่มขืนป้าตัวเองป้าวิ่งหนีไปไปจับย่าที่อายุเจ็ดสิบกว่า
จะข่มขืน ทำร้ายป้า ทำร้ายย่าด้วย
บอกว่าตัวเองคือตีใหญ่ ตีใหญ่ที่ตายไปแล้วอะนะ
ถูกต้องสุดท้ายเนี่ยชาวบ้านช่วยกันจับตัวเขา อืม
แล้วเขาก็ช็อก แล้วก็เสียชีวิตไปเลย ค่ะ
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านพักหลังนี้อยู่ที่ซอยเพชรหึงสิบสอง
ที่เกิดเหตุนะครับบ้านไม้สองชั้นปลูกติดกันสองหลังนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายนัทธวุฒิชื่อเล่นชื่อแม็กซ์นะฮะ
อายุสามสิบสามปีแล้ว อยู่ที่ชั้นล่างของบ้านนะฮะ
สภาพศพเนี่ยเบ้าตาโหนกแก้มกกหูข้างซ้ายนี่เขียวช้ำไปหมด ค่ะ
ข้อมือกับขาทั้งสองข้างก็มีรอยถูกรัดด้วยเชือกด้วยนะครับ
เพราะต้องช่วยกันจับมัดนะฮะตอนที่เกิดเหตุ
มีร่องรอยการต่อสู้แล้วก็คราบเลือดกระจายอยู่เต็มบ้านเลยนะครับ
โซฟาที่นอนตามพื้นต่าง ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายคือแม็กซ์เนี่ยเขาคลุ้มคลั่ง
นี่ก่อนที่ จะเสียชีวิตเนี่ยก่อเหตุคือจะไปข่มขืนป้านะฮะ
เป็นป้าสะพ้ายนะครับเขาอยู่กับลุงกับป้า นะหลังจากนั้นป้าก็วิ่งหนี
ในแม็กซ์ก็หันไปเห็นย่า ย่าอายุเจ็ดสิบสามแล้ว ก็เลยใช้มีดเนี่ย
ไปแทงย่านะย่าก็พยายามต่อสู้ขัดขืนสุดท้ายเนี่ย
เขาทำท่าทางเหมือนกับจะข่มขืนย่าด้วย พอชาวบ้านเขาได้ยินเสียงร้องตะโกน
ขอความช่วยเหลือก็มาช่วยกัน ช่วยจับตัวในแม็กซ์เนี่ยมัดเอาไว้
จนเขาชักเกร็งตัวสั่น แล้วก็ช็อกแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
นี่นะฮะ ป้ากับลุงของผู้ตายนะครับเป็นลุงแท้นะฮะกับป้าสะพ้าย
บอกว่าหลานชายก็คือแม็กซ์เนี่ยเขาคลั่งมากจะข่มขืนป้า
ลากป้าออกมาจากมุ้งเมื่อคืนนี้ ป้าก็หนีไปนะบ้านอยู่ติดกับบ้านย่า
อยู่ข้างเลยติดกันเลย แม็กก็ตามมาอีกนะ คือก่อนที่จะตามมาบ้านย่า
มีต่อยลุงด้วยนะฮะลุงก็ต้องวิ่งหนีมาเหมือนกัน แล้วประกาศว่าตัวเองเนี่ย
คือตีใหญ่ ตอนที่ไปเอาตัวย่ามาได้เนี่ยยังบอกว่าใครเข้ามาใกล้เนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าย่า
ด้วย เรานอนอยู่กับแฟน นอนอยู่ในมุ้งกับแฟน อ่าแล้วตอนที่มันมาลากเราไปตอนไหน ลากหนูไปลงมาข้างล่างหนูก็สะบัดมือไปนอนบ้านแม่ ทีแรกอะหนูอยู่ข้างบนมากระชากหนูลงมาข้างล่างมันจะข่มขืนหนู เออแล้วตอนนี้หนูไม่ยอม เออ
หนูก็มาปีปูผ้าเนี่ยปูผ้าเนี่ยมานอนอยู่ตรงเนี้ยสองคนตอนนี้หนูนึกว่าตัวเงินตัวทองมันปีนออกทางนี้หนูก็นึกตัวเงินตัวทองผ่านไปทีไปในแม็กใส่แว่นตาดำเขาบอกเขาเป็นตีใหญ่เขาว่าอย่างนี้แล้วทีนี้เขาก็เปิดเตาแก๊สฟู่ฟู่ฟู่แม่เขากลัวแก๊สจะระเบิด แม่กูทำอะไรกูแม่ทำอะไรกูพอตั้งหลักเข้ามันเข้าไปหาแม่เข้าไปหาแม่มีดจี้แม่ก็ร้องโอ้อ่าอ่า ยหนูก็ไม่รู้จะทำไงหนูก็ไปนู่นเลยโอ้โหแม่โดนเสยไปน็อกไปไม่รู้กี่รอบไปโรงพยาบาลฟันข้างหน้าหนูหมด แล้วแม่แม่โดน

ตอนที่ชาวบ้านมาช่วยกันจับตัวเนี่ย
เพื่อช่วยชีวิต แต่ไม่ทันนะฮะเสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นวินาทีชุลมุนเลยนะเมื่อคืนนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่ซอยเพชรหึงสิบสองตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
นี่คือลุงของแม็กซ์นะฮะลุงที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ด้วย
พาแซคผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดที่แม็กซ์หลานชายเนี่ย
ปีนหน้าต่างนี่ฮะ แล้วก็ไต่หลังคาบ้าน
เพื่อจะพุ่งทะลุไปฝั่งบ้านของย่า
เพราะว่าเขาจะอยู่บ้านหลังเดียวกับลุงกับป้า
ข่มขืนป้าป้าก็วิ่งหนีมาบ้านย่า
ลุงโดนต่อยลุงก็วิ่งหนีมาแม็กซ์นี่แบบ
ปีนหน้าต่างไต่หลังคาบ้านเพื่อมาบ้านย่า
ลุงบอกว่าปกติแม็กซ์จะนอนอยู่บ้านเดียวกับลุงแล้วก็ป้านะฮะ
ทำลายข้าวของเขามีอาการทางจิตประสาท
ลุงนี่ต้อง ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
เพื่อป้องกันในแม็กซ์เนี่ยไม่ให้ปีนบ้าน
เอาตะปูไปตอกอะไรพวกนี้เพื่อให้มันแหลมก็มี

ถือไม้คมแฝกนะติดตัวตลอดเวลาเอาวางไว้หัวเตียงด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดวันไหนหลับสนิทขึ้นมาแล้วหลานชายเอาไม้มาฟาดเนี่ยจะทำยังไง
นี่เห็นไหมไม้คมแฝกของแม็กซ์หลานชาย
ลุงบอกลุงบอกเกิดลุงหลับไปแล้วอยู่ดีๆหลานชายคลั่งเอาไม้มาฟาด
นี่ก็ตายไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ขณะเดียวกันคุณย่านะฮะคุณย่าอายุเจ็ดสิบสามย่าของแม็กซ์
โอ้โหย่านี่โดนหนักเลยท่านผู้ชมดูฮะ
มือไม้นี่ยังมีบาดแผลแบบเต็มตัวไปหมด โหนกแก้มก็มี
แขนซ้ายก็เย็บไปสิบเก้าเข็มนะครับ
นิ้วโป้งขวาที่ข้อเท้าอีกนะ แล้วยังถูกกัดตามร่างกายอีก
แถวท้องแถวขาแถวหน้าอก
ย่าบอกนี่ย่ายังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ารอดตายมาได้ยังไง
เหตุการณ์เมื่อคืนนะครับคุณย่าบอกกับแซคนะฮะ
บอกว่าประมาณสี่ทุ่ม แม็กซ์หลานชายนี่เกิดอาการหลอนนะ
คือได้ยินเสียงเขาพูดพูดบอกว่ามีคนสั่งให้เขากินยารักษาอาการทางจิตประสาท
ให้กินไปเลย กินแบบกินเยอะไปเลย ค่ะ
หลานชายก็เลยไปเอายามากินมีอยู่สิบกว่าแผงแผงหนึ่งสิบเมตรอะ
ก็ร้อยกว่าเม็ดน่ะ กินหมดอะ
หลังจากนั้นทีนี้คลั่งเลยนะฮะคุณย่าบอกหลานชายคลั่งเลยค่ะ
อยู่บ้านเดียวกับลุงกับป้า ไปลากป้าออกมาจากมุ้ง
ทำท่าทางเหมือนกับจะข่มขืนป้า ป้าก็วิ่งหนีมาบ้านย่าที่อยู่ติดกัน นะ
ลุงยังอยู่ที่บ้าน แม็กก็เข้าไปต่อยลุงอีก อืม
ลุงวิ่งหนีมาบ้านย่าอีก หลังจากนั้นหลานชายเนี่ย
ก็ไต่หลังคาบ้านถือมีดมาด้วยนะ แล้วกระโดดลงมาที่ชั้นสอง ของบ้านย่า
นี่ฮะแล้วก็พุ่งลงมาจากหลังคา ซึ่งลงมาในจุดที่เป็นที่นอนของย่าพอดี
ย่าบอกพอเห็นแม็กซ์นี่แม็กซ์นี่ใส่แว่นดำมาเลยนะ อ่า ใส่แว่นดำด้วย
แล้วแล้วตะโกนบอกย่าบอกนี่ไม่ใช่แม็กซ์นะ นี่คือตีใหญ่
บอกนี่คือตีใหญ่ แล้วไปเปิดแก๊สปิ๊กนิก เพื่อจะจุดไฟ โอ้โห
แล้วจุดไฟให้ลุกนี่ฮะย่าต้องไปเอาผ้าชุบน้ำมาคลุมมาดับไฟ
กลัวไฟจะไหม้บ้าน นี่ย่าเล่าให้แซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราฟังนี่
นี่ถังแก๊สพิคนิคนี่เห็นไหม อ่าบอกบอกนี่ไม่ใช่แม็กนะนี่ตีใหญ่ ค่ะ ตี๋ใหญ่
มาจุดไฟด้วย ย่าต้องมาไล่ดับไฟอีกหลังจากนั้นหลานชายไปเปิดตู้เย็น
เห็นไหมฮะที่แซ็กเปิดตู้เย็นเมื่อกี้นี้เนี่ยย่าบอกว่าแม็กซ์เนี่ยไปเปิดตู้เย็น
แล้วหยิบหมูหยิบไก่สดสด มานั่งกิน ย่าบอกย่ายังบอกโอ้โหเห็นแล้วแบบ
ตกใจ คือแม็กก็เคี้ยวไป ถุยทิ้งไปเคี้ยวไปแบบ คือย่าบอกเห็นเลย
ย่าจะอาเจียนแทนมันสะอิดสะเอียนไปหมด แล้วอยู่ดีๆแม็กก็ถือมีด
พุ่งเข้ามาหาย่า ใช้มีดจี้ตัวย่าแล้วกัดย่าทั่วตัวไปหมดเลย ค่ะ อืม
แถวลำตัวแถวหน้าอกกัดย่าเหมือนแบบเหมือนเป็นผีคลั่งในหนังอะ
ย่าบอก นี่ฮะมีดไม้ที่ใช้นี่เห็นไหมย่าบอกย่าโดนกัดไปหมดเลย ค่ะ
แล้วแม็กก็บอกนี่ไม่ใช่ย่าเขานะอ่าแล้วเขาก็คือตีใหญ่ แล้วเอามีดสองเล่มเนี่ย
กระหน่ำแทงย่าอีกแทงแบบแทงเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง นี่ฮะ อืม
ย่าก็เลยร้องขอความช่วยเหลือให้เพื่อนบ้านมาช่วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ย
แม็กก็ทำท่าทางเหมือนกับจะข่มขืนย่า ย่าเลยตัดสินใจตอนนั้นยังพอมีแรงอยู่ ค่ะ
เอามือเนี่ยบีบอันทะของหลานชายแบบสุดแรงเพื่อให้หลานชายหยุด
เข้ามุ้งเหรอ ไม่ได้เข้าฉันนั่งอยู่นี่ฉันนั่งแล้วมันลากลงมาแล้วมันนั่งอยู่นี่
แล้วลากลงไปข้างล่าง มีดสองอันแทงแทงแทงแทงแทง แล้วไงต่อเขาใช้อะไร
เหมือนศักยันต์ไม่ไหวท่านก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเรียกเขาทั่ว
ไม่มีใครกล้าเข้า มันถือมีด ไม่ไหว เหนื่อยฉันท้อกับมันแล้ว อืม
มีคนสั่งกูมามีคนสั่งกูมากูเป็นตีใหญ่ว่ะอืมพูดอย่างเงี้ยเราก็โกน
ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ให้เขาช่วยเนอะเราก็นอนสวดมนต์ทุกคืนอยู่แล้วอะ
ตายเลยตายแน่มันเอามีดแหลมๆอย่างนั้นอะไหวสองเล่มอะถือ
อันอีกอันยาวเนี่ยอีกอันนึงมันแหลมแค่เนี้ยแทงแทงแทงแทงดีนะมันเออหนังเหนียวว่ะ
นี่ย่าบอกไม่รู้รอดตายมาได้ยังไง ย่าบอกสงสัยหนังเหนียวว่ะ
ใส่ยันหนังเหนียวโอ้โหนี่ฮะนี่ก็เย็บไปหลายเข็มนะฮะ
ทั่วตัวเลย พอมีคนเข้ามาช่วยเนี่ย ย่าบอกว่าพอเขาได้ยินเสียงกันนะ
ผู้ใหญ่บ้านก็มาเพื่อนบ้านก็มาก็มาจับตัวหลานชายไว้
เอาเชือกมัดเอาไว้ เพราะกลัวจะคลั่งไปทำร้ายคนอื่นอีก
นี่ถูกจับตัวอยู่ไม่นานระหว่างเรียกกู้ภัยเรียกเจ้าหน้าที่มาเนี่ย
ก็เริ่มน้ำลายฟูมปาก เกร็งชัก แล้วก็ช็อก

ใช่ไหมหกคนเขาไม่อยู่เลย เห็นตั้งนานแล้วเห็นแค่สายฝนมาเฉยไม่คิดอะไรไง ไปโอ้โดนแทงตัว ไม่มีใครอยู่กับเขาเลยเหรอ อยู่แต่ห้ามไม่ได้ใช่ไหมหกคนเขาไม่อยู่เลย

ชาวบ้านบอกหกคนยังเอาไม่อยู่เลย
สุดท้ายเขาน็อกช็อกแล้วก็หมดสติแล้วเสียชีวิตไปเลยนะครับ
พยายามปั๊มหัวใจช่วยอย่างเต็มที่แล้วฮะแต่ว่าช่วยไม่ทันจริง
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวเนี่ยรับศพของแม็กซ์
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคันลัดนะครับที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการนะฮะ
หลังจากชนะสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางพ่อของแม็กซ์บอกว่ามีคนโทรไปบอกบอกลูกชายอารวาสอยู่
ก็รีบมาที่บ้านแม่ก็คือบ้านย่าของในแม็กซ์นั่นแหละ

แต่ไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้มาถึงเนี่ยโอ้โหคนอยู่ในบ้านเยอะแยะไปหมด

ส่วนลูกชายเนี่ยในมือถือมีดอยู่สองเล่มถือเล่มเล็กกับเล่มใหญ่
กำลังคล่อมตัวย่าอยู่เลย ก็เลยเข้าไปช่วยกันล็อกตัว ค่ะ
ก่อนที่แม็กซ์ลูกชายจะชักเกร็งไปเลย มีอาการกัดฟันแล้วก็เสียชีวิตไป
สภาพศพของแม็กซ์ที่เห็นเนี่ยใบหน้าเขียวช้ำไปหมด
พ่อของอ่าพ่อของแม็กซ์บอกว่าพ่อตบเองนะฮะ อืม
พ่อตบหน้าลูกชายเองตอนนั้นเพื่อเรียกสติลูก
แต่สุดท้ายลูกก็เสียชีวิตไป
สาเหตุการเสียชีวิตแพทย์ระบุว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลวนะครับ
เพราะก่อนเกิดเหตุแม็กซ์เนี่ยได้กินยารักษาอาการทางจิตเวทเกินขนาด
กินไปร้อยกว่าเม็ดถึงขนาดแบบ
เอายาที่มีอยู่ มาเทใส่กระมัง แล้วก็กิน

ไม่มีประวัติเรื่องการเสพยาเสพติดนะครับแต่มีอาการทางจิตเวช
ลูกเคยทำงานโรงเหล็ก ได้ยินเสียงเครื่องจักรที่โรงงานเนี่ยจนหลอน
ปีห้าสามเคยไปเกณฑ์ทหาร ก็ไปมีเรื่องต่อยกับครูฝึก
คลุ้มคลั่งเนี่ยก็เกิดจากอาการทางจิตเวทที่เป็นมายี่สิบกว่าปี
ก็ไปรักษาโรงพยาบาลแต่ทีนี้ปัญหาเป็นอย่างนี้ฮะ
คุณพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยเวลาไปหาหมอรับยาการทางจิตมาจากโรงพยาบาลมาถึงบ้านเนี่ย
เขาไม่ให้ใครจัดยาให้นะ เขาจะจัดยากินของเขาเองห้ามใครมายุ่ง อ๋อเหรอคะ
ซึ่งมันก็เลยไม่สามารถดูได้ว่าเขากินมากกินน้อยกินอะไรแบบไหนอะไรยังไง
แล้วอาการมันก็กำเริบขึ้นมานะครับคุณพ่อบอกว่าขอแก้ข่าวหน่อยนะ
ที่บอกว่าลูกเนี่ยใช้มีดเนี่ยแทงเข้าอวัยวะเพศของย่านี่ไม่มีนะฮะ
ไม่มีแต่แทงตามลำตัวคุณย่าเนี่ยตามที่คุณย่าเล่าเนี่ยมีแต่เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
คุณพ่อบอกว่ามีลูกห้าคนนะฮะ ก็แม็กก็เป็นคนที่มีเรื่องมีราวมากที่สุดอะ ตั้งตัวขึ้นไปเลยไปถึงก็ไปเปิดไฟ
โดนฟับเข้าเลยเลย นี่ด้ามมีดยังเก็บอยู่เลยเนี่ย ครับ คือเขากลัวพ่อคนเดียว พอคนเดียวเพราะว่าผมถึงไปไหนไม่ได้ คนที่รอช่วยอะ ไม่กล้าเข้าไง รอผมคนเดียวผมพอผมไปปุ๊บผมก็เข้าไปชาร์จเท่านั้นแหละเขาช่วยกันหมด เห็นว่าก่อนก่อเหตุน้องแม็กคือทานยา โอ้โห หมดกระมังเลยมั้งเมื่อวานนี้ให้ดูเห็นนะกระมังเนี่ย สีดำๆไม่รู้ยาอะไรมั่งไม่รู้แบบ
ไม่ให้ใครจัดยาให้นะเป็นอย่างนี้ ลูกหลานใครมีลูกหลานแบบนี้ต้องระวัง
ต้องคอยดูแลให้ดีเพราะว่าต้องการจ่ายยาต้องให้ จัดเลยวันนี้กินเท่าไหร่เท่าไหร่
ถ้าไม่จัดนี่เป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ย แล้วเอาไม่อยู่เนี่ยนะ
คุณพ่อเลยฝากเตือนทุกบ้านเลยนะถ้ามีคนในครอบครัวป่วยอาการทางจิตเนี่ย
คืออย่างที่บ้านของคุณพ่อเนี่ยบ้านของแม็กซ์เนี่ยเขาพาแม็กซ์ไปรักษานะ
แต่มันมีช่องโหวคือเวลากลับมาถึงบ้านได้ยามาเนี่ยเขาจัดยากินเองไม่ให้ใครยุ่ง
มันก็เลยเกิดปัญหาตรงเรื่องการกินยาเองแล้วก็มันก็หลอนแล้วก็กินเกินขนาดเข้าไปเนี่ย อืม